พระปรางวัดอรุณราชวรารามซึ่งสร้างขึ้นสมัยต้นรัตนโกสินทร์นั้น
นอกจากเพิ่มส่วนยอดเป็นหกชั้นแทนห้าชั้นเดิมแล้วยังได้ขยายฐานให้สูงขึ้นเป็นฐานสามชั้นซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนไตรภูมิ
มีวิหารคดล้อมรอบองค์พระปรางเป็นสัญลักษณ์หมายถึงกำแพงจักรวาล
พระปรางวัดอรุณราชวรารามได้แสดงลักษณะของเขาพระสุเมนด้วยรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณให้ปรากฏว่าเป็นเทพผู้ครองเทวภูมิ
มีปรางทิศสี่องค์ซึ่งเปรียบดังทวีปทั้งสี่อยู่รายรอบที่ซุ้มทิศตรงเรือนธาตุของปรางทุกองค์มีรูปพระเจ้าจักรพรรดิทรงม้าแก้วผู้พิทักษ์ให้มนุษย์ทุกคนตั้งอยู่ในธรรม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดม